ฉะนั้นข่าวบันเทิงจะต้องมีเรื่องที่ไม่ธรรม
รมดาไม่ธรรมดา
เข้าเทรนด์มากเลยกำลังโด่งดังเลยนะคะ
ของพี่เอชายามิดชัยจะบอกว่าไม่ธรรมดาจริง
ลูกสองแล้วหลายคนก่อนหน้านี้ลือกันไปลือกันมาว่าจริงไม่จริง
บอกว่ามีจริงบ้างมีไม่จริงบ้าง
เอาให้จบเอาให้เคลียร์พี่เอชายาออกมาเองเลยนะคะ
บอกชัดเลยมีแล้วสองคนด้วยนะจ๊ะ
ไม่ต้องเดาไม่ต้องสืบไม่ต้องจับผิดอะไรกันแล้วค่ะ
เอชายามิดชัยพระเอกลิเกชื่อดังวัยสี่สิบสามปี
ยอมรับชัดเจนนะคะมีลูกแล้วจ้า
เดี๋ยวถอดข้อความมาอย่างนี้ผมชายามิดชัย
สำหรับเรื่องลูกที่เป็นข่าวอยู่ขอตอบว่าใช่ครับลูกผมครับ
ผมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาสามัญทั่วไปไม่ได้เปิดอะไรมาก
เพราะไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายอะไรกับครอบครัว
อยากอยู่กันแบบสบายตามปกตินะฮะ
ก็มีคนอยากเปิดเรื่องของผมแต่จริงผมไม่ได้ปิดอะไร
แฟนคลับที่ใกล้ชิดติดตามกันมายาวนานเขาทราบเรื่องนี้กันดีครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือก็ทราบดีผมก็บอกตามปกติ
รวมถึงเพื่อนในวงการหลายคนก็รู้ผมก็แค่อยากอยู่กันแบบสงบ
ในตอนนี้ผมตอบคำถามแล้วกันนะครับ
ส่วนเรื่องอื่นผมขอมีพื้นที่ส่วนตัวเอาไว้สักนิด
ขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่าน
ส่วนเมื่อวานผมติดภารกิจถ่ายรายการทั้งวัน
แล้วก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ใครเลยนั่นเองค่ะ
ก็พี่เอบอกอย่างนี้นะคุณก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะอยู่ดีเนี่ยจะมีคนขึ้นมาสนใจเรื่องนี้อีก
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีคนลงข่าวไปแล้วนะคะ
เรื่องชายามีลูกสองคนลงมาหลายครั้งแล้ว
แต่ไม่ได้มีอะไรคิดว่าเขียนแซวกันปกติ
เขาเองก็เลยไม่ได้คิดว่าคราวนี้จะมีคนสนใจขนาดนี้ค่ะ
พอเมื่อเช้าพี่เอบอกว่าทราบเรื่องจากพี่ตุ้มผู้จัดการ
ว่านักข่าวเนี่ยโอ้โหโทรกันมาสายแทบไหม้เลยทีเดียว
ก็เลยขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้แหละชี้แจง

ถ้าไม่เป็นการรบกวนพี่สื่อจนเกินไป

รบกวนให้พี่ช่วยพาดหัวข่าวว่า
ชายาตอบสื่อด้วยความสุขว่าลูกผมเองครับ
วงเล็บฉีกยิ้มด้วยจ้า